เรื่องของอดีตพระกาโตะกับนางสาวตองเนี่ยนะครับ
มันยังไม่จบคุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีการเปิดเผยแชท
แชทพูดคุยกันระหว่างคู่รักสรรเขื่อนเนี่ย
รักเขื่อนกระทูลเนี่ยนะมาดูกันว่าเขาคุยอะไรกัน
แชทเนี่ยเป็นระหว่างสองคนสนทนา
ฝั่งหนึ่งถูกตั้งชื่อว่าขวดสีฟ้าฝาสีเหลือง
แล้วก็อีกอันหนึ่งชื่อว่าคุณพระครับ ในช่วงของการสนทนามีลักษณะเหมือนนัดเจอกันอะ
นัดเจอกันตอนกลางคืนฝ่ายหญิงถามเวลาว่างจะได้ไปเจอ
แต่ฝ่ายชายบอกไม่อยากให้มาบ่อยกลัวคนจะผิดสังเกต
แล้วก็นัดว่าให้มาหาประมาณสักเดือนเมษาแล้วกันก็คือเดือนที่แล้ว
นี่ไงกรอบสีแดงเนี่ยนะคะ ครับนี่เมษาได้ไหมครับ
เออเขาไม่อยากให้มาบ่อยเดี๋ยวเขาจะสงสัย
นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะ เออจากนั้นมีการนัดแนะให้ผู้หญิงมารับ
บอกสถานที่นัดเจอกันชัดเจนและบอกให้ฝ่ายหญิงพับเบาะหลังด้วย
พับทำไมเก็บของเหรอคะ ค่ะ เอออาจจะเก็บของนะพี่ปุ้ยนะ
ต่อมาครับเป็นแชทฝ่ายชายบอกให้ฝ่ายหญิงติดเครื่อง
แต่ให้ดับไฟไว้นะ อ๋อสอนฝ่ายหญิงว่าต้องสตาร์ทเครื่อง
แต่ให้ดับไฟได้ มันมืดมันมืด มันมืด
คนแถวนั้นเดี๋ยวจะแสบตากันก็บอกให้ดับไฟแล้วกัน
ฝ่ายหญิงถามกลับไปว่าไปห้องไม่ได้ใช่เปล่าฝ่ายชายบอกไม่สะดวก
แล้วก็มีการพูดคุยลักษณะต้องการจะนัดเจอกันครับ
ฝ่ายหญิงบอกจะจองโรงแรมฝ่ายชายบอกเดี๋ยวต้องดูคิวก่อน
ดูคิวอะไร ฝ่ายหญิงบอกต้องอยู่กับคนรักสิ
ฝ่ายชายตอบกลับมาโอ้โหประโยคนี้ พี่ปุ้ยอ่านให้หน่อย
ที่เราวงเล็บแดงไว้ไม่เป็นไรพี่ปุ้ย
กรอบสีแดงอะค่ะคุณผู้ชม เลียทั้งตัวนะ
เลียทั้งตัวเลยนะ ค่ะ ภาพฉากหลังมันภาพอะไรอะ
เป็นภาพน่าจะ เหมือนคนประกวดร้องเพลงอะไรป่
น่าจะเป็นตอนที่ผู้ชายคนหนึ่งไปประกวดร้องเพลงในรายการเพลง
เพลงลูกทุ่ง พอผู้ชายบอกเลียทั้งตัวเลยนะ
ฝ่ายหญิงตอบกลับให้ทั้งตัวนั่นแหละ ฝ่ายหญิงบอกอีกว่า
อย่างนั้นนอนใกล้วัดก็ได้เปิดห้อง นอกจากนี้ยังมีแชทที่บอกรักกันด้วยนะครับ
มีการพูดคุยเรื่องโอนเงินกันอีกหลายครั้งเลย อะทีนี้มาดูความสัมพันธ์ระหว่างอดีตพระกาโตะกับตอง
ก็บานปลายไปถึงเรื่องที่อ้างว่ามีการจ่ายเงินให้นักข่าวในท้องที่อะใช่ค่ะ
บอกให้ปิดข่าวใช่ไหม วันนี้ครับมีหลักฐานใหม่เป็นคลิปเสียงความยาวสี่นาทีสิบเจ็ดวิ
เป็นการสนทนาระหว่างพระคนกลางที่พูดถึงเรื่องการจ่ายเงินให้กับนักข่าว
แต่เงินสามแสนเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนนะยังไม่ได้ไปถึงนักข่าวยังอยู่กับหลวงพี่รูปนี้นี่แหละ

คืออยู่ที่คือไม่ถึงว่าตังเคลียร์ทุกอย่างคืออยู่ที่เรานี่เข้าใจไหม อ๋ออยู่ที่พี่หลวง แล้วถึงไกลไปเสนอพี่หลวงว่างเอาวะก็ตัง มาไม่มาไม่ไม่ไกลไม่ไกลยุ่งไรนี่คือคือคือ
คือมันนั้นตั้งใจไว้เคลียร์แต่ไม่ได้เคลียร์อะไรกับใครนี้ อ๋ออ๋อแสดง
มันบอกว่า สามเซน ไม่ใช่คือมันเอามามันไม่ได้โอน
แล้วมันเอาเงินมาให้เรานี่ อ๋อเป็นเป็นเป็นเงินจอดวันนั้น
เนอะ ไอ้เครียดแต่ไม่ได้เครียดเลยนี่ไม่ได้เครียดเลยไม่ได้ อ๋อ
แต่ว่าเล็กเดียวก็คือโทษโทษแทนกับตัวเขาก็ตู้กันมา
แต่ว่าตังค์ก่อนนี้คืออยู่ที่ไปล่วงถูกไหม ในตังค์ก็
ไม่ได้ใจเลยแต่แต่ใจตีนู้ไปตามเส้นนี่ อ๋อ
โอเคโอเค เป็นการสนทนาระหว่างพระดอเด็ก
ซึ่งภายหลังเนี่ยก็เปิดเผยชื่อมาแล้วนะพระดอนนะครับสนทนากับอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าเป็นนักข่าวในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละ
เนื้อหาคือพูดคุยเรื่องเงินสามแสนที่อดีตพระกาโตะ
นำมาให้หลวงพี่ดอนจะให้เป็นตัวกลางเคลียร์ข่าวที่มันเกิดขึ้น
แต่หลวงพี่แกตอบชัดเจนในคลิปเลยคุณผู้ชมว่าตอนแรกเนี่ย
ก็จะเอาเงินไปเคลียร์กับนักข่าวแล้วก็มีการไปพูดคุย
แต่พอมันเป็นข่าวไปแล้ว หลวงพี่ดอนมองว่าเออมันเคลียร์ไม่ได้แล้วล่ะ
ยังไงเรื่องนี้ก็ไม่จบไอ้สามแสนก็เลยยังไม่ได้ให้นักข่าวครับ
ยังอยู่กับหลวงพี่ดอนเหมือนเดิมเลย ทางหลวงพี่ดอนคนกลางที่เป็นคนถือเงินสามแสนไว้เนี่ย
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาบอกนะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวเออเมื่อวานนะครับผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังวัด ซึ่งเป็นกุฏิจำพรรษาของหลวงพี่ดอนที่ถูกระบุว่าเป็นคนกลาง ปรากฏกุฏิปิดครับ กุฏิปิดอยู่
พระลูกวัดแจ้งว่าหลวงพี่ดอนไปกิจนิมนต์ที่นราธิวาส
บางคนก็บอกหลวงพี่เนี่ยออกไปจากวัดตั้งแต่เช้าวานนี้ครับ
ตั้งแต่เช้าวันที่สามพฤษภาคมนะ
ทีมข่าวพูดคุยกับพระครูการามเป็นเจ้าอาวาสวัดวังตะวันออก
ก็บอกว่าโอ๊ยอัตมาไม่ทราบเลยนะ
หลังพระกาโตะศึกมาแล้วก็มาพักอาศัยอยู่ที่กุฏิของพระดอน
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวังตะวันออกเพราะว่าได้เดินทางไปกิจนิมนต์ที่ต่างจังหวัดครับ
แต่ท่านบอกท่านก็เคยเห็นพระกาโตะสมัยที่บวชเป็นพระมารับพระดอนที่วัด
แล้วก็ขึ้นรถออกไปข้างนอกอยู่บ่อยครั้งส่วนไอ้เงินสามแสนบาทนั้นน่ะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกท่านไม่ทราบเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า
พระดอนออกจากวัดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนนี้ยังตามหาพระดอนกันอยู่นะฮะ